มาดูการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างปอดให้กับคนกรุงเทพ
ได้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นด้วย
พร้อมส่งมอบสวนป่าให้โรงงานยาสูบค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งปรับภูมิทัศน์นะคะ
พื้นที่สวนป่าเบนจกิติเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการ
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
เปิดเผยถึงความพร้อมในการเตรียมส่งมอบสวนป่าเบนจกิติ

โดยระบุว่าขณะนี้มีการก่อสร้างและจัดสวนต้นไม้ไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
เหลือเพียงแค่การตกแต่งให้มีความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ
ประโยชน์ใช้สอยซึ่งสวนป่าแห่งนี้
จะกลายเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพค่ะ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญแก่ที่ว่าชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
แต่จริงสำหรับประเทศเราก็ได้ซ้ำนะครับว่าเราจะต้องมีสวนป่า
ที่จริงแล้วให้ให้ประโยชน์แก่มนุษย์ที่เราอยู่รอบด้านเรา
ผมเองเนี่ยก็มีเวลาน้อยมากที่จะทำสวนอันนี้
นะครับก็จะเห็นว่าทุกวันนี้อย่างวันนี้
ก็คือวันที่เราปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพียงแต่ว่าไม้เล็กเหลืออีกนิดหน่อยก็เรียกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
คุณผู้ชมคะโรงงานยาสูบได้จัดกิจกรรมยาสูบไทยหัวใจสีเขียว
โดยคณะผู้บริหารร่วมกับพนักงานยาสูบปลูกดอกไม้ประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
บนพื้นที่สวนป่าเบนจกิตินะคะ
ก่อนทำพิธีเปิดสวนป่าเบญจกิติอย่างเป็นทางการในโอกาสมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิบสอง สิงหามหาราชินี
ภายในสวนป่าเบนจกิติส่วนที่สองบนพื้นที่จำนวนหกสิบเอ็ดไร่
มีสภาพสวนป่าเรียบง่ายภายใต้การปรับปรุงภูมิทัศน์
และจัดวางต้นไม้ต่างๆของบริษัท
จุดเด่นก็คืออนุรักษ์ไม้ยืนต้นในพื้นที่เดิมทั้งหมด
รวมจำนวนต้นไม้ในสวนป่าทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย ต้น
ประกอบไปด้วยไม้ยืนต้น สามพันสี่ร้อยสิบสี่ ต้น
และปลูกไม้พุ่มกว่า สามหมื่น ต้น

เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติสำหรับเยาวชนสำหรับประชาชน
ที่สนใจนะคะในการศึกษาพันไม้ประจำจังหวัด
พันไม้ในวรรณคดีและพันไม้หายาก
นอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างด้วยค่ะ
ลานทางเดินลานจอดรถสาลาพักผ่อน
ในอนาคตจะสร้างทางจักรยานเชื่อมสวนน้ำเบญจกิติด้วย
โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานในพิธีและจะร่วมปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ